แห่งานโชว์โอ้โหคุณผู้ชม
ถ้าปังที่สุดในปัตตะพีนี้นะคะต้องนึกถึงนี่เลยค่ะ

โดยเฉพาะคุณประจักรชัยเนี่ยโอ้โหล่าสุดเราไปเจอนะคะ
เขาไปควบคุมการผลิตนะคะปรากฏว่า
คุณประจักรชัยตบอกภูมิใจเลย

โดยเฉพาะน้องใบปอรัตยาคุณผู้ชม
เจ้าแม่รถแห่ไงคะตอนนี้โอ้โห

เยอะขนาดที่ว่าต้องสั่งรถแห่ขึ้นมา
อีกสองสามคันน่ะแล้วคันหนึ่งไม่อุ๋ม
ล้านคุณผู้ชมนะคะแล้วตอนนี้ก็ เสริมทัพนะคะน้อง

บอกว่างานแน่นมากจริงเอาไปฟังเสียงหน่อยค่ะ

เมื่อคืนก็ทั้งสองคันทั้งรถแห่ใบปอรัตยา

ตอนนี้เราเรามีสองคันในนามของหายทองคำ
แต่ว่าตอนนี้เราสั่งเพิ่มที่ราชบุรี

ต่อจากนี้ก็จะถือว่าอยู่ในทุกเซคเมนต์
ในกลุ่มตลาดของคนทำเพลงแล้วก็รถแห่ด้วยครับ
นี่รถแห่มันคึกคักจริงคุณผู้ชม
ล่าสุดนะคะพี่ประจักรชัยบอกเลยนะคะ
มีแผนผลักดันให้ลำไยเป็นนักร้องหมอลำแบบ

เข้าห้ององค์ห้องอัดนะคะจ้างครูเพลงดังมาแต่งเพลงให้นะคะ

เรียกว่าลำไยที่ปังอยู่แล้ว
ทุกพื้นที่ต่อไปนี้ต้องมีแต่ลำไยจ้า
ลำไยจะต้องร้องเพลงหมอลำจ๋า

ซึ่งได้ครูเพลงระดับคุณครูอย่างอาจารย์ดาวบ้านดอนอาจารย์สุด
เป็นหมอลำแท้ที่จะให้พี่ๆในวงหมอลำเอาไปแกะเล่น

ถามว่าทำไมลำไยต้องเหวี่ยงลงไปเล่นหมอลำด้วย
ก็คือบางทีตลาดของลำไยมันอยู่ตั้งแต่ล่างกลางบนหมด
ได้งานอีเวนต์อีสานปิดวิกงานวัดภาคกลางสมุทรสาคร
คืองานลำไยตอนนี้เยอะมากจริง
พี่ประจักรชัยให้ดูแบบว่าคิวเพลงคุณผู้ชมโอ้โหแน่นเอียดเลยอะ
นับจากนี้ทุกพื้นที่ มีแต่ลำไย คือ
เอาจริงคุณผู้ชมค่ะ